ยังจำคดีที่เกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มสามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมาได้ไหมฮะ

ถูกยิงนะฮะที่บริเวณจุดยูเทิร์นหน้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบก
ใกล้กับปากซอยผลโยธินสี่สิบห้านะฮะ
ถนนผนโยธินเนี่ยฮะท้องที่ของสอนอบางเขนนะครับ
รถคันนี้ที่มากันเนี่ยมากันสามคน

มามอบตัวกับตำรวจสอนอบางเขนนี่ครับ
กับทนายความนะฮะถูกออกหมายจับเอาไว้ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็
เรื่องของมีอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนเนี่ยฮะทำทรัพย์สินเสียหายอะไรพวก
นี้นะครับ นี่ฮะใช้ปืนไปยิงใส่โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับยิงไปหก
นัดทำให้คนขับคือนายพงศิษทัศน์ทองชุมอายุสามสิบเอ็ดปี ถูกยิง
ได้รับบาดเจ็บนะครับกระสุนเข้าที่ริมฝีปากบนกับแขนขวา
นัดนะฮะอีกสองคนที่มาด้วยเนี่ยผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงเนี่ย
คดีไม่โดนแต่ความจริงกระสุนเนี่ยเข้าหลายจุด ผู้หญิงที่
มากับนาย พงศิษทัศน์เนี่ยคืออดีตภรรยาของนายปรัฐกรนะ
ระหว่างที่คุมตัวมาสอบสวนผู้ต้องหาให้การว่า ก็ลงมือ
ใช้ปืนยิงใส่รถเขาจริงนะครับแต่ไม่ได้มาจากปม
หึงหวง คือเดิมเนี่ย ผู้หญิงที่นั่งมาในรถบอกว่านาย
รัฐกรเป็นคนยิงเนี่ยเพราะว่าน่าจะแค้นแล้วก็หึง
ห่วงเพราะว่าเธอเคยเป็นอดีตภรรยาแล้วนายปรัฐกร
เคยติดคุกค่ะนะอ่าระหว่างที่ติดคุกนี่ก็อ่า
ให้หน่อย สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไปเป็นแฟนกัน
อ่าออกมาก็เลยมายิงกันเนี่ยนะฮะแต่ว่านายปรัฐกรนะฮะ
ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ได้มาจากปมหึงห่วงนะครับ
วันนั้นอดีตภรรยาให้มารับลูกสาวนัดเจอกันหน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ประกบด้านข้างรถยนต์ของเขา จังหวะกำลังรับลูกสาวขึ้นรถ
นายพงศิษทัศน์เนี่ยมามองหน้าพร้อมกับตะโกนด่าทอ
แล้วทำท่าเหมือนจะชักปืนออกมา ก็เลยเป็นชนวนเหตุให้ต้องลงมือยิงก่อน
เพื่อป้องกันตัว ประกอบกับช่วงที่นายพงศิษทัศน์
คบกับอดีตภรรยาของเขาเนี่ยตัวเขากับนายพงศิษทัศน์เองก็เคยมีปัญหา
เรื่องการส่งข้อความท้าทายกันมาก่อนทางเฟซบุ๊กนะแต่ว่ามันไม่เคยมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้เขายอมรับว่าช่วงที่เขาติดคุกอยู่ในเรือนจำหกปีเนี่ยนะ
ก็รู้มาว่านายพงศิษทัศน์ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันที่จังหวัดสงขลา
แต่เขาขอชี้แจงว่าเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะ แต่เขารู้ว่านายพงศิษทัศน์มาแอบคบหากับภรรยาของเขา
พอเขาพ้นโทษออกมาก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ว่าเขาก็เลิกกับอดีตภรรยาเขาไป
แต่เขาไม่ได้โกรธไม่ได้หึงว่าระหว่างเขาติดคุกฝากเพื่อนให้ดูแลแฟน
แล้วเพื่อนก็เลยมาตีท้ายครัว มาคบกับแฟนเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้

คือเขาด่าด่าผมในรถนะครับ ก่อนที่จะ ตอนลูกลูกจะลง
อันนี้คือแมทสุดท้ายใช่ไหมคะที่ไม่ไหวแล้ว

เขาด่าในทำนองว่า

ที่ผ่านมามันเคยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นไหมที่เกี่ยวกับการด่าทอกันตรงนี้

ที่ผ่านมาอดีตภรรยาของเขาเป็นคนดูแลลูก
แต่ช่วงหลังมานี้เขาขอรับลูกมาดูแลเองนะ

พอเขาเกิดคดีเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะให้แม่เขาดูแลลูกต่อ

แม่ของนายปรัฐกรนะครับวันนี้ก็มาที่สอนอบางเขนนะครับ
หลังตำรวจเชิญตัวมานะฮะแล้วก็มาเอารถของลูกชายมาตรวจสอบ
หาของกลางเพิ่ม ก็ตรวจสอบพบปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ในรถนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายปรัฐกรบอกว่าเอาปืนไปทิ้งน้ำแล้ว

เราก็พยายามสอบถามเรื่องการประกันตัวลูกชายนะครับ
แม่บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจก่อน
แต่ยืนยันว่าลูกชายทำไปเพราะถูกอีกฝ่ายท้าทายก่อน

คำให้การของฝั่งผู้ต้องหาที่บอกว่าถูกอีกฝ่ายเนี่ย
มาด่าทอใส่ก่อนตอนที่นัดมารับลูกนะ
ขับรถมาประกบแล้วก็ด่าทอและทำท่าเหมือนชักปืนจะมายิง

แต่ว่าอดีตภรรยาของนายปรัฐกรเนี่ย
เคยบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นคือนัด
นายปรัฐกรอดีตสามีให้มารับลูกที่หน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางเขน

กำลังจะกลับที่พักในซอยผลโยธินสี่สิบห้า

นายปรัฐกรอดีตสามีเนี่ย
วิ่งตามหลังมาจนมาถึงจุดเกิดเหตุ
จนนายพงศิษทัศน์ที่เป็นสามีใหม่เนี่ยบาดเจ็บ

ตอนนี้ตำรวจต้องสอบสวนขยายผลต่อนะครับ
เพราะว่าประเด็นให้การยังย้อนแย้งกันอยู่นะครับ

ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวฝากขังที่ศาลแล้วนะฮะแล้วก็สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ